คุณผู้ชมคะเรื่องแม่ค้าที่เขาขายอาหารทะเล
แล้วก็โดนตำรวจเนี่ยจับกลุ่มกรณีฝ่าเคอร์ฟิลล์
เรียกเงินสี่หมื่นบาทคุณผู้ชมยังจำได้ใช่ไหม
พาดหัวง่ายตำรวจยึดหอยแม่ค้า
ใช่ค่ะแล้วก็บังคับให้แม่ค้า
แกะหอยนางรมให้ตำรวจแก้มเหล้าด้วย
ทีนี้เรื่องนี้มันมีอยู่สองประเด็นนะ
ประเด็นแรกก็คือแม่ค้าคนเดิมเนี่ยแหละ

บอกว่าตำรวจไม่ได้รีดไถเงิน
แต่เป็นการใช้หนี้คืนแฟนเก่าที่เป็นตำรวจ
อันนี้กรณีหนึ่งแล้วกับอีกกรณีหนึ่ง

ผมเนี่ยก็เคยโดนตำรวจรีดไถเหมือนกัน

ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะดูเรื่องที่มีคนออกมาร้องเพิ่มเติม
ก่อนผู้ชายคนนี้ที่ใส่แมสใส่หมวก
ชื่อว่านายนบอายุสามสิบสองปี
เป็นชาวบ้านที่ตำบลนาโนธอำเภอเมืองพัทธลุง
ก็มากับเพื่อนล่ะค่ะแล้วก็ร้องสื่อมวลชน
บอกว่าผมถูกตำรวจชุดที่เคยไปจับกลุ่มแม่ค้าขายอาหารทะเล
โดนรีดไถเงินแลกกับการปล่อยตัว
นายนบก็เล่าให้ฟังว่าสักสองเดือนก่อนเนี่ย
สารวัตรยศพันธ์ตำรวจโทแล้วก็ลูกน้อง
เข้ามาตรวจค้นที่บ้านผมจับกลุ่มเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด
ทีนี้ตำรวจเนี่ยจับวัยรุ่นได้สี่คนแล้วก็ยาบ้าแปดเม็ด
แล้วจู่ตำรวจชุดนี้ก็ไปลากตัวคนออกมาจากห้องนอนของบ้านอีกหลังนึง

เอาทุกคนมานั่งล้อมรวมกันแล้วก็ถ่ายรูป
ทีนี้เข้ามารื้อค้นภายในห้องด้วย
เอาพวกเงินเหรียญที่เขาสะสมเอาไว้เนี่ยไป
รวมแล้วเนี่ยเอาเงินไปประมาณ สามพัน กว่าบาท
แล้วทีนี้ นายนบเขาบอกเลยนะ

กลิ่นเหล้านี่มันคละคลุ้งมันฟุ้งไปหมดเลย
จู่ตำรวจก็มาเรียกเงินเขาอีกห้าหมื่นบาท
แลกกับการปล่อยตัวในคดียาเสพติดค่ะ ครับ
นั่นก็เป็นเรื่องแฉมาอีกหนึ่งเรื่องนะครับ
ยังมีเหยื่อทยอยออกมาแฉถึงพฤติ
ของตำรวจกลุ่มนี้นะฮะ

ระหว่างนั้นอยู่มีตำรวจ
เข้ามาจับยาเสพติดที่บ้าน

แต่กลับยกรถจักรยานยนต์ของเขาเอง

คุณตำรวจมายึดรถจักรยานยนต์ของผมได้ยังไง

ไถเหล้ากับเด็กชายวัยสิบแปดนะฮะ

แต่ทีนี้ครับชายวัยสิบแปดบอกว่า
ผมต้องกลับมายืมเงินจากเพื่อน

เอาไปมอบถึงสพเลย
ผมถึงได้รถกลับคืนมา

มายึดรถจักรยานผมแล้วทำไม
ผมต้องเอาเงินไปซื้อเหล้าให้ตำรวจนะ
เขาก็ติดใจสงสัยเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะมันก็เลยกลายมาเป็นประเด็นนี้

แม่ค้าหอยนังรมก่อนหน้านี้มีอีกสองรายแล้วนะ

แก๊งตำรวจชุดนี้เหมือนกันหมดนะฮะ

นางสุนิสาจีนเกลี้ยงอายุสามสิบสองปี

ตอนนั้นเธอก็บอกว่าเธอโดนจับเรื่อง

เงินกันจากสี่หมื่นลงมาเหลือสามหมื่น

ตำรวจบอกว่ามันต้องไปจบที่

อาหารทะเลต่างๆเนี่ยยึดมาได้รวมอีก
แล้วก็สั่งให้เธอแกะหอยนังรมแก้มเหล้า

สบายใจนะมีหอยนังรมแก้มเนี่ยนะฮะ

ล่าสุดเนี่ยนะเธอมาให้ปากคำ
อย่างเป็นทางการกับคณะกรรมการสืบสวน

ปรากฏว่าเธอกลับคำให้การค่ะ

ตำรวจขอแค่หลักฐานการขนส่งสินค้า

แล้วสลิปเงินที่โอนให้กับ
นายตำรวจชัยยาตำรวจในชุดสารวัตร

โอนเงินให้กับดาบตำรวจชายา
ตำรวจในชุดสารวัตรยศพันธ์ตำรวจโทเนี่ย

จำนวนเงิน ห้าพันเจ็ดร้อย เนี่ยเห็นไหมอันนี้มันก็ออกมาเป็นสลิป

สรุปคือไปยืมเงินตำรวจมาตั้งแต่เมื่อไหร่หรือยังไง

ก่อนที่เธอจะคบกับแฟนคนปัจจุบันนี้เธอเคยคบกับตำรวจมาก่อน
แล้วแฟนคนปัจจุบันเนี่ยไม่รู้ แล้วเงินที่โอนให้เนี่ย
เป็นเงินที่เธอเคยยืมแฟนเก่าที่เป็นตำรวจมาก็เลยโอนคืนให้ไป
ทีนี้เธอบอกด้วยนะว่าข่าวที่มันมารอบที่แล้วที่มันโด่งดังเนี่ย
เป็นเพราะว่าแฟนปัจจุบันของเธอเนี่ยจะเอาตังค์หมื่นนึงไง
แล้วเธอบอกแฟนไปว่าไม่มีตำรวจเอาเงินไปแล้ว
ทีนี้เธอไม่ได้อธิบายให้ละเอียดว่าตำรวจที่เอาเงินไปแล้ว
จริงเธอโอนใช้ให้กับตำรวจที่เป็นแฟนเก่าก็เลยทำให้แฟนปัจจุบันน่ะโกรธ
แล้วก็มาร้องสื่อมวลชนจนมันกลายเป็นเรื่องแบบนี้หลายคนฟังมาถึงตรงนี้ก็ขมวดคิ้วเหมือนกันนะ
จะงงหน่อยครับคุณผู้ชมตกลงเรื่องจริงมันเป็นยังไงกันแน่นะ
ใช่ค่ะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะคะทางด้านพลตำรวจตรีกฤษดาแก้วจันดี
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงเนี่ยบอกว่าตอนนี้สั่งย้ายสารวัตรหัวหน้าชุดให้ไปอยู่ฝ่ายอำนวยการกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงแล้ว
ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวย ศพันธ์ตำรวจโทไม่รอดอยู่
ใช่แล้วก็ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวเกี่ยวกับพยานบุคคลพยานเอกสารในการช่วยเหลือตัวเองแล้วก็พักพวกแล้วด้วย
ก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการเรื่องนี้เนี่ยสอบเรื่องนี้แล้วถ้าเกิดออกมาเป็นยังไงนี่
คือผู้บังคับบัญชาก็บอกนะคะว่าถ้าผิดจริงก็คือสั่งเชื่อดแน่นอน
ใช่นะครับส่วนทางสภ.ที่ ตำรวจเหล่านี้อยู่นะฮะทางทีมข่าวก็ไปสอบถามเหมือนกัน
ทางสพบอกว่าข้อมูลมันยังเป็นข้อมูลลับอยู่ข้อมูลทางราชการยังไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าคณะกรรมการว่ายังไงบ้างนะครับ